มาดูคลิปดังที่เกิดขึ้นบนถนนประชาชื่นหน่อยนะฮะ
เพราะว่ารถกระบะสีดำเนี่ยนะฮะ
เบียดรถจักรยานยนต์จนรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน
ที่สำคัญมีเด็กชายวัยห้าขวบ
อยู่ที่รถจักรยานยนต์ด้วยแล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ทับอยู่
โอ้โหหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกโอ้โห
แล้วหนีไปได้ยังไงไม่ลงมารับผิดชอบเลยเนี่ย

เออตัวเองเนี่ยออกนอกเลนไปแล้ว
กฎการจราจรไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็จะเบียดกลับเข้ามา
แต่ปรากฏว่าชนรถจักรยานยนต์เขาแบบนี้
คนบนท้องถนนและคนเห็นคลิปบอกว่าโอ้โห
แล้วขับหนีไปเนี่ยมีน้ำใจบ้างไหม

เห็นหรือไม่เห็นแต่ขับ ฝ่าไฟแดงนี่คืออะไรด้วยนะ อืม
เออนะครับปรากฏว่าคนขับรถกระบะสีดำ
เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
อ้างว่าไม่รู้ว่าขับรถเฉียวรถจักรยานยนต์
รีบขึ้นไหมเขาบอกรีบ

รถคันหลังถ้าเห็นในคลิปเขาพยายามบีบแต่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบหาความจริง
ไปสอบถามจากอาสาจราจรกันก่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
อาสาจราจรเล่าให้ฟังบอกว่า
ในเวลานั้นเองได้รีบขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามกระบะคันสีดำที่ก่อเหตุ
จนถึงบริเวณซอยแห่งหนึ่งย่านวงสว่าง
พร้อมกับแจ้งให้คนขับทราบ
ว่าคุณเฉียวชนรถจักรยานยนต์พ่อลูกลูกตัวน้อยนิดเดียวนะ

แต่ผมก็รีบมาตามคุณให้ไปรับผิดชอบ
ฟังเสียงอาสาจราจรท่านนี้ก่อนฮะ ผมตะโกนบอกให้จรอที่ยืนอยู่ อยู่ตรงแยกไฟแดงบอก
ว่ามีรถชนคน ผมกำลังจะตามรถคันนี้นะเขาเขาไม่เขาหนีมาว่างี้ ผมก็เปิดไฟเลนเพราะเพราะรถผมเนี่ยมีมีไฟเลน มีสัญญาณไฟไฟเลน ผมก็เปิดตามเขา เขาก็แจ้งกับผมว่าอ๋อถ้าถ้ามีเด็กด้วยผมเสียใจนะครับผมก็มีลูกเขาว่างี้งั้นเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ผมตามไปที่ป้อมเขาว่าอย่างนี้ว่าผมไม่รู้จริงผมขอโทษจริง
ก็เป็นคำบอกเล่าของอาสาจราจรในขณะเกิดเหตุที่ตามรถสีดำคันนั้นไป
ขณะที่พ่อลูกผู้เสียหายเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตอนนั้นรู้สึกตกใจ
สิ่งที่ทำได้สิ่งแรกก็คือต้องช่วยลูกให้ได้
วิ่งไปดูลูกก่อนเลยว่าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
เพราะรถจักรยานยนต์ล้มทับลูกวัยห้าขวบเท่านั้นเองนะครับ

คู่กรณีไม่มีน้ำใจลงมาช่วยเหลือเลยแม้แต่น้อยเดียวนะฮะ

การที่รถคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราทิ้งระยะห่างแล้วแล้วเขาเลี้ยวขวามาแล้วเนี่ย

เขาอาจจะไม่ไม่เจตนาแต่ว่า ลักษณะการชนอย่างนี้
เพราะจังหวะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ห่อลูกไว้ในตัวเนี่ย

ไม่รู้เพราะว่ามันผิดวิสัยมาก

ถ้าดูเป็นช็อตในเฟรมจะเห็นเลย
คราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า คนขับรถกระบะนี้ใจดำเกินไป
ถ้าลูกเขาเป็นอย่างนี้บ้าง
เขามีลูกหรือยังเขามีครอบครัวหรือยัง

ในส่วนความรู้สึกนี้เราถ้าเจอหน้าเขาเนี่ย
เราจะให้อภัยยกโทษให้เขาไหม

แต่อยากให้เขาได้รับบทเรียนจากการที่เขาจะทำในครั้งนี้ครับ

คือพูดถึงเรื่องของช่วงเหตุการณ์ที่รถ
ไปทับลูกและตัวเองพยายามที่จะปกป้องลูกเนี่ย

ใช่ฮะมันสะเทือนใจจริงนะฮะคุณพี่ภัยรัฐเขาก็บอกว่า
ลูกชายก็คือเด็กชายพรเทพนาวีเรืองรัฐอายุห้าขวบเองนะครับ
บอกว่าตอนนั้นสงสารลูกสุดหัวใจเหมือนกัน
แต่สิ่งที่สำคัญทำไมคนขับรถกระบะใจดำเหลือเกิน
เมื่อวานไปแจ้งความไว้ที่สนประชาชื่นตอนเย็นใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นเองก็มีนายกริจเจียรกิติวนิษฐ์อายุ สี่สิบสอง ปี
อาชีพรับเหมาก่อสร้างซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเข้ามอบตัว
เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนประชาชื่น
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาต่อนายกริจหรือนายอ้นใน หก ข้อหา
คือ หนึ่ง ขับรถย้อนสอน
ขับรถประมาทหวาดเสียวอาจก่อให้เกิดอันตราย
ขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี
นี่ถือว่าเป็นคดีสำคัญขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถฝ่าฝืนเครื่องหมายการจราจรและ
แต่คนขับรถกระบะปฏิเสธข้อหาขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนีนะครับ
โดยอ้างว่าได้วกกลับมาดูผู้เสียหายที่เกิดเหตุ
แต่ว่าไม่เจอใครแล้ว

คือตอนขับและชนบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุ
แล้วบอกว่าเขาวกกลับมาแล้วไม่เจอเหตุการณ์แล้ว

เพราะว่าพ่อลูกเขาก็ต้องไปไหนต่อไหนแล้วถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็คนแถวนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปหลังจากที่ช่วยเหลือพ่อลูกเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ตำรวจก็แจ้งไปทั้งหกข้อหาก็ต้องดูการดำเนินคดีการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ